ในส่วนของความร่วมมือด้านความมั่นคงค่ะมีการจัดซื้อยุทโธปกรณ์แล้วก็
บอกแล้วว่าผมไม่ได้เอาสตังค์ใส่กระเป๋าไปซื้อเขาเป็น
ผมบอกว่าไปพูดจากันว่ามีอะไรสินค้าที่น่าที่น่าที่เราสนใจระหว่างกัน
เขาคงไม่มาสนใจ อะไรสิ่งยุทธปกรณ์เราอะเพราะเราไม่มีไม่ได้สร้างเอง
แต่เราก็ต้องสนใจเขาเพราะเขาเป็นคนสร้าง แล้วมันก็มีความจำเป็น เพราะในเรื่องในเรื่องของการใช้การลำเลียง
กำลังทหารใช้อบพยพประชาชนใช้ดับไฟป่า
ปัญหามันก็คือว่าเรามีสตางค์ซื้อหรือเปล่าเรา
มีมากก็ซื้อได้ถ้ามีน้อยก็ซื้อทยอยซื้อ

ในส่วนของเราก็ต้องเป็นคณะกรรมการจัด
หายุทธโปรกรณ์ที่ทำงานด้วยกรอบของ
อะไรล่ะที่ต้องมีความคุ้มค่านะ

คือผมเห็นทุกคนสนใจมันสนใจไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อเนื้อหาหลักสนใจแต่เรื่องกระพี้ของมันไง

พอซื้อปั๊บทุจริตเริ่มละเริ่มไปตรงนู้น
ก็คือไม่เคยสร้างสรรค์ให้มันว่าเออมันจำเป็นไหมประเทศไทยมันจำเป็นไหม
หรือไม่ต้องมีห่อก็ได้ก็เอาสิ
นะ มันก็ซื้อทุกอย่างมาแหละ มันต้องซื้อเขาทุกอย่างเพราะเราไม่ผลิตเองไงเรา
นะ มีอะไรผลิตได้บ้างอะ ตอบเลย
ถ้าผลิตได้ผมก็ไม่ซื้อหรอก มันจำเป็น
ข้อสำคัญคือไม่ได้ใช้มาเพื่อจะซื้อมาเพื่อจะเกิด ให้เกิดการทุจริตทุจริตก็ก็สอบมา
เป็นการซื้อระหว่างรัฐต่อรัฐจะทุจริตได้ยังไงยังไม่รู้
ท่านคะในในในวันพรุ่งนี้เองค่ะ จะเป็นวันครบรอบสองปีของคสชค่ะ
ท่านประเมินตลอดสองปีเป็นอย่างไรบ้างคะในการทำงาน
ไม่รู้สิอยู่ที่ท่านไง ผมก็ทำงานของผม
อยู่ที่ท่านจะประเมินผ่านไม่ผ่าน หรือดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ท่าน
ถ้าท่านติดตามการทำงานของเราทุกเรื่องท่านก็จะรู้ว่ามันดีหรือไม่ดี
ถ้าผมบอกว่ามันดีท่านก็บอกไม่ดีมันก็ขาดกันอยู่แบบนี้ครับ
ไปหาเอง เดี๋ยวผมก็แถลงออกไป
ถ้าทุกคนไม่รู้เลยว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยก็เลิกอย่าไปทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น อยู่เฉยๆดีกว่า

เป็นเจ้าภาพเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ที่ทางพรรคการเมืองเสนอให้มีการผ่อนปรนมาตรการให้เขาสามารถดำเนินกิจการทางการเมืองได้ค่ะ ก็ได้คืบเอาศอกอยู่เรื่อย
ว่าไงผมก็ผมก็รู้ตอนนั้นเขามีเขามี
เขามีอะไรเขาเรียกอะไร สัญญาณไวไฟป่ะ
ผมรู้หมดอะ ใครเข้าไปบ้างใครพูดว่าอะไร นะ
โดยภาพรวมท่านพึงพอใจกับการจัดเมื่อ
ผมจะพอใจเรื่องอะไรผมพอใจที่ผมได้จัดไป
แต่คนไม่พอใจก็คนเข้าไปทำไม่เคยพอใจอะไรอยู่แล้ว
การเมืองที่เข้าไป จะเอานี่เอาโน่นเอานี่
สถานการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงเคยตอบคำถามผมไหมว่าที่ผ่านมาทำอะไรไปบ้าง
แล้วเคยพูดไหมว่าต่อไปจะเอาอะไรจะทำอะไร
มีแต่ปลูกปั่นให้ประชาชนขึ้นมาต่อต้านนี่โน่น
แล้วก็หาว่ารัฐบาลอะไรไม่อยากให้ประชามติผ่าน
มันจะทำไปเพื่ออะไรอะ ไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน ผ่านก็ผ่านก็จบ
ใช่ไหมเล่าเดือดร้อนไหมผ่านไม่ผ่านคุณเกี่ยวไหม เกี่ยว

เหรอ อ่านรัฐธรรมนูญครบทุกมาตราหรือยัง

มีมาตราไหนที่คุณสงสัยล่ะ มีไหม
ไม่สงสัยค่ะเพราะทางกรทก็ชี้แจงไปแล้วค่ะ
ไม่เห็นมันมีปัญหาอะไรรัฐธรรมนูญที่ร่างมามันก็ไม่ได้ต่างกันเก่าเท่าไหร่

ท่านคะตอนนี้เองเราเรามีการวางโครงหรือยังคะ
ว่าถ้าหากร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านประชามตินี้จะทำอย่าง

เอาฉบับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ อาจารย์บวรศักดิ์อาจารย์มีชัยมายำกันแล้วเป็นฉบับใหม่

ไปพิจารณากันมาเองไม่เกี่ยวกับผม
และการตั้งขึ้นมาใหม่นี้จะทำให้ระยะเวลาโรดแมพขยับหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คือยืนยันว่าถ้าไม่ผ่านการเลือกตั้งก็จะไม่เกิดขึ้นในปี หกสิบ
ก็ผมบอกว่ามันเรื่องตอนนี้ยังไม่ถึงตรงนั้นเลยแล้วคุณจะคือพูดเหมือนกับมันจะต้องไปถึงอะ
ก็ผมก็พูดตลอดมันก็เลือกตั้งก็ปีหกศูนย์มันก็จบตรงเนี้ย
เพราะผมผมเป็นคนให้อำนาจให้โอกาส
ผมไม่ได้แสวงหาอำนาจอยู่จนถึงเมื่อไหร่แล้วใครกดดันผมก็ไม่ได้
เพราะว่าผมทำให้คนไทยที่เขาลำบากอยู่
คนดีๆอยู่แล้วคนสบายอยู่แล้วก็อย่าก็แล้วแต่ท่านคิดเอา
นะ นึกถึงคนประโยชน์ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาเขียนถึงว่าคนคนอื่นจะได้ประโยชน์อย่างไร
แล้วไปดูที่กฎหมายที่ออกมาทุกฉบับวันนี้ออกมาเพื่อใคร

มนุษย์ ไอ ยู ยู แก้ปัญหาทั้งหมดอะรัฐบาลนี้แก้หมดอะ
เสร็จแล้วท่านก็มาไม่ไว้ใจรัฐธรรมนูญครับอีกมันผมไม่เข้าใจอะ
จะเอาดีทุกอย่างเอาสงบเรียบร้อยเอาประเทศพัฒนา
มีรายได้มาดูแลประชาชนการศึกษาสาธารณสุข
คืออยากได้ทุกอย่าง แต่ก็ไม่ได้คือ
คืออยากได้แต่ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เราทำไม่ได้ให้ผมทำ
ผมก็ทำให้โดยที่ผมไม่ได้เรียกร้องอะไรใครเลยก็จำเป็นต้องทำไว้
พอไม่ไม่ทำไว้วันหน้าท่านก็มาด่าผมอีกว่าทำไมผมไม่ทำตอนนี้
แล้วผมถามว่าทำตอนนี้ผมใช้อำนาจเต็มได้หรือเปล่าล่ะ
พอแตะนิดแตะหน่อยเธอก็บอกฉันละเมิดสิทธิมนุษยชน
สรุปว่าทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น ก็ปล่อยมันอยู่แบบนี้แบบเดิมไป
อะไรผมทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นวันหน้าก็ไปทำเอาเอง
แล้วตัวเองแล้วสื่อมีปัญหาอะไรไหมมีไหมไม่มีเลยไม่มีอะไร
ทำไม่ดีเลยเหรอ มีบ้างไหม?
อย่าไปละเมิดสิทธิประชนคนอื่นเขานะ
ตำรวจเขาก็ไปทำหน้าที่ของเขา ไล่ลูกที่มันแรงแรงรุนแรง
ก็ขอตั้งหลายทีแล้ว รูปบางรูปเรื่องบางเรื่อง
คือประโคมกันจนเป็นอีกหน่อยคนมันก็ก็ชินกับความรุนแรงทั้งหมดนั่นแหละ

อันนี้ทุกขั้นตอนถ่ายหมดจ้องหมดวิพากษ์วิจารณ์ไปเรื่อยเปื่อย
แล้วไม่ไม่นึกถึงครอบครัวเขาอะ

นี่ถ่ายมาตั้งแต่ต้นจนจบเลย
แข่งกัน อืม คนสนใจดี
ไอ้ดีๆเนี่ยไม่สนใจไอ้ที่ผมพูดไม่สนใจสนใจแบบฆ่าตัวตายแขวนคอ อะไรแบบเนี้ย
แล้วขึ้นมาหน้าหนึ่งเนี่ย ผมถามว่าเนี่ยเหรอ
ในเมื่อท่านให้ผมทำนี่ทำโน่นผมก็อยากให้ท่านทำเหมือนกันแหละ

อะไร
ให้ท่านให้กำลังใจนักวอลเลย์บอลทีม ชาติ ไม่ใช่ใคร
ให้กำลังใจนักทีมชาติหญิงที่ไปแข่งวอลเลย์บอลที่ญี่ปุ่นนะคะ

ก่อนไปก็ให้ไปแล้วไงก็ให้

การตัดสินกรรมการมันก็ต้องชี้ขาด

ถ้ามันไม่ยอมรับกันก็มันก็มีกฎิกานี่นะใช่ไหมล่ะ

นะมันจะผิดจะถูกเขาเขาก็มีเขาฟ้องเขาไปฟ้องฟ้อง ให้ให้อะไร สอบสวน
อะไรก็ว่าไปผมก็เห็นเขาก็ทำนั่นแหละ
วิธีการถูกต้องไม่ใช่ไปด่าเขาอยู่ในเว็บในเว็บ